ดิฉันพาคุณทั้งสองคนแล้วก็คุณผู้ชมไปดูคลิปหลุดสุดเซ็กซี่ของซุปตาท่านหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
แต่จะเป็นใครไปดูกันค่ะกับช่วง
วันนี้จะให้ดูคลิปหลุดเซ็กซี่สตาร์ท่านน้อง
ที่บอกเลยว่า inner นอน
ย เย้ยยวนกวนใจดันมาก
ที่สำคัญเป็นคลิปแอบถ่าย
เอ้า รีบดูเดี๋ยวถูกลบ
โอ้โห ออเกรสลูก
เอวน้องหนูเนี่ยมันไม่ธรรมดา

หวานต้องมาเจอกับออเกรสเอลเปรี้ยวซะหน่อยแล้ว
ก็แม่ลูกสาวแม่มันแซ่บ